มาดูเรื่องของเพื่อนบ้านและคนที่พักอาศัยอยู่ใกล้กันนะฮะ
เมื่อกี้คุณสืบสกุลโปรยไปคุณผู้ชมส่งข้อความมา
นี่ขนาดยังไม่ได้ฟังเล่าข่าวนะบอกว่าถ้าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้

เหรอฮะนี่กำลังจะถามพอดีเพราะว่าคนโพสต์เขาถามว่า
ถ้าข้างบ้านของคุณเป็นแบบนี้คุณจะทำอย่างไร
พร้อมระบุข้อความแบบที่ผมถามไปแล้วครับ
ถ้าข้างบ้านของคุณเป็นแบบนี้ทำยังไงคุณดูสิ
โอ้โหจากรูปบ้านผมอยู่ฝั่งขวา
ประตูเหล็กดำน้ำตาลเนี่ยนะ ต้องทนกับกลิ่นขยะ
แล้วก็เสียงหมาที่เห่าหอนทุกคืนหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
ทนแบบนี้มาตลอดเลยแม่ผมก็แทบไม่ได้นอน
ในบ้านขยะมีเกือบสิบตัว เรียกบ้านขยะเลยเหรอ?
มันไม่เคยออกมาเผชิญสู่โลกภายนอกเลย
ตัวเขาเองก็ต้องทนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน
คุยดีก็แล้วด่าก็แล้วก็เหมือนเดิม
แฮชแท็กผมควรจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ

ย้ายบ้านหนี เอาถ้าผมย้ายไม่ได้ผมจะทำยังไงเออนะฮะ ย้ายบ้านหนี
ทีมข่าวได้ตรวจสอบข้อมูลทราบว่าบ้านที่เกิดเหตุ
คือบ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่งสองหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ทีมข่าวของเราก็ไปดูโอ้โหขยะมันล้นออกมาแบบนี้

เจ้าของบ้านชื่อว่านางปูอาศัยอยู่ชั้นสองของบ้าน
เพราะชั้นล่างไม่มีที่อยู่อาศัยแล้ว

ทีมข่าวสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังบอก
นางปูเคยทำงานเป็นพนักงานโรงแรมย่านกิ่งแก้วเขตบางนา

หลังลาออกมานางปูก็ประกอบอาชีพเก็บของเก่าขาย
เก็บไปเก็บมามันล้นออกมาขนาดนี้คุณ
เพราะบ้านทาวน์เฮาส์มันมีที่เก็บไม่เยอะใช่ไหม
แต่ว่าอยากจะเก็บไว้โอ้โหเก็บมาจนล้นเลย
ปีก่อนชาวบ้านก็ร้องเรียนนิติบุคคลของหมู่บ้าน
นิติก็มาเก็บขยะออกไปจากบ้านของนางปู
แต่หลังจากนั้นนางปูก็ยังมาเก็บขยะ
เอามาไว้ในบ้านจนล้นออกมาหน้าบ้านเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราพยายามตะโกนเรียกนางปูเจ้าของบ้าน
ต้องตะโกนไกลละคุณเพราะขยะมันล้นออกมา

ก็ไม่ยอมออกมาพูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวนะฮะ

ว่านิติบุคคลของหมู่บ้านได้เข้าไปเจรจากับนางปูเหมือนกัน
ซึ่งนางปูรับปากว่าพรุ่งนี้จะให้ญาติมาช่วยขนขยะออกไป

เดี๋ยวทางนิติบุคคลก็จะจ้างเอกชนเข้ามา
นำขยะออกไปเพื่อความเรียบร้อยของหมู่บ้านนะฮะ

เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็คงไปดูว่าพรุ่งนี้จะสะอาดสะอ้านกว่านี้หรือเปล่านะฮะ